ฉุยฉายพรามเป็นลีลาท่ารำของโขนตัวพระในวัยแรกรุ่น
มีความงดงามสดใสและมีท่วงท่าหน่วยนาฏกรีดกรายดังนี้
ฉุยฉายเอ่ยช่างงามขำช่างรำโยกย้าย สะเอวแสนอ่อนอรชรช่วงกาย วิจิตรยิ่งลายที่คนประดิษฐ์
สองเนธคมขำแสงดำมันขลับ ชม้อยเนตรจับช่างสวยสุดพิศ
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัด